อันซา ทูอาทิตย์ที่แล้วนี่ฝนคือตกหลายตกนำตกนี่แท้ เศร้าตกแน่ทอน
น้ำสิท่วมนาข้าว โอ้ย สาธุ สาธุ เออ เป็นตาบ่มีเมฆฝนอยู่เด้ล่ะ เอาเอาเอา
อย่าตกเด้อ สวัสดีค่ะ บงชื่อ กลับมาอีกครั้งนะคะ
ต้อนรับสัปดาห์ใหม่ค่ะดิฉันรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาประจำการอีกแล้วนะคะ
แงนมองท้องฟ้าไม่อยากให้ฝนตกลงมาเลยค่ะเพราะเห็นว่าน้ำเต็มนาข้าวไปหมด
เดี๋ยวข้าวมันจะเน่าตายนะข้าวกำลังแตกกอหวานปุ๋ยลงไปเนี่ย
ถ้าน้ำมาเนี่ยโอ้ยแย่เลยนะคะไม่เอาไม่เอาไม่พูดแบบนั้นเนี่ยนะคะ
แต่ เอ๊ะมันก็มีฝนป๊ะแป๊ะลงมาเอ้า
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศดีกว่านะคะจะได้รู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรกันบ้าง
แต่ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเช้าวันนี้ไม่มีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนเลย
วันนี้เอาภาพรวมนะคะแดดจะมากกว่าฝนโอ้ยดีใจดีใจไม่มีฝน
แต่อย่าลืมว่าแดดมันแรงผิวมันจะแสบนะคะว่าแล้วก็จกครีมขึ้นมาทาสักนิดนึงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะแดดแรงโดยเฉพาะสาวอย่าลืมทาครีมกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงนี่จะเห็นว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนมันน้อยมากเลยค่ะ
แต่เนี่ยไม่มีเลยแต่จะมีปัจจัยเป็นลมเบาๆเล็กๆน้อยๆนะคะ
เขาเรียกว่าลมใต้ลมใต้มาบวกกับความชื้นที่ยังคงอยู่ในประเทศไทย
อาจจะทำให้บางพื้นที่มีฝนได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่าง
ภาคอีสานตอนล่างและภาคกลางแต่ฝนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
เพราะดูจากตรงนี้ ตอนเช้าฝนแทบไม่มีเลย
ช่วงเที่ยงก็ไม่มีฝนพูดแล้วแสบผิวนะคะ
บรรดาสาวออฟฟิศทั้งหลายที่จะไปเดินตลาดนัดช่วงเที่ยงระวังกันหน่อยนะคะ
แต่พอช่วงบ่ายสี่โมงเย็น ใกล้คนเลิกงานนักเรียนเลิกเรียน
มาแล้วแต่จะเน้นฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
ลากยาวเลยตั้งแต่ภาคเหนือนี่ยาวจะหลดใต้เลยนะคะ
ฝนย้ำว่ามาช่วงเย็นจนถึงค่ำอุณหภูมิพอฝนน้อยจะปรากฏว่าความเหลืองหายไปค่ะ
ความส้มบวกแดงเข้ามาทดแทนโดยเฉพาะช่วงกลางวัน ร้อนตับแลบออกมาเลยนะคะ
เน้นนู่นภาคอีสานตอนบนนะคะอากาศร้อนมากนะคะ
อุณหภูมิแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ดูเรื่องของคลื่นกันหน่อยบางคนบอกแดดแรงงั้นแสดงว่าดิฉันไปเที่ยวได้ใช่ไหม
ก็ได้เหมือนกันนะทะเลอันดามันค่ะบริเวณชิดฝั่งเนี่ยคลื่นสูงไม่มากประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
เกาะเต่าเกาะพงันเกาะสมุยโล่งสบายค่ะ